เออบิวตัวเองกันเข้าไปเดี๋ยวพรุ่งนี้วันคริสต์มาสแล้ววันนี้ก็สนุกสนานนะ ถูกต้อง
ดิฉันพาไปดูวงการลูกทุ่งเลยพี่แสนนากันมากเลยพี่เสกโลโซคุณผู้ชม
แวะเวียนมาบันเทิงไทยรัฐเอาเพลงใหม่มาฝากนะคะชื่อเพลงให้มีแห้งโหลดสู
คือเปลี่ยนแนวจากเพื่อชีวิตมาเป็นลูกทุ่งอีสานค่ะพร้อมยืนยันว่าอยู่แกรมมี่โกมา ยี่สิบ ปี
นี่เขาพี่ชายพี่เสกนะเขาจะไม่ไปไหนแต่พอถามถึงพี่เสกพี่แซนบอกว่าไม่รู้ยังไงนะ
คือเขาก็มีข่าวมาว่าพี่เสกกับพี่แสนเนี่ยไม่ถูกกันเออไม่รู้จริงหรือเปล่านะคะไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
พี่แสนนากาทำเพลงเดี่ยวแล้วพูดถึงพี่เสกด้วยจ้า
ก็ไม่ค่อยได้เจอกันก็คือมันเป็นเรื่องงานซะส่วนมากคุยเรื่องงานกันถามถ่ายกันนิดหน่อยครับไม่ค่อยได้เจอกัน

อยากให้รอติดตามชม เอ็ม วี แต่ว่า teaser นี่ยิงยิงไปสองตัวแล้วนะครับ

เป็นคนโคราชบานเองนะคะคุณผู้ชมก็อาเชียร์ทั้งพี่เสกแล้วก็พี่แสนเนี่ยแหละค่ะ